หลังจากนั้นวิ่งหนีไปซุกที่ไหนฮะ

คือลงคลองไปเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปแอบอยู่ใต้ผักตบชาวา
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะสรุปเนี่ยตำรวจเขาจะจับตัวได้ไหม

ปาดหน้าเริ่มต้นจากการปาดหน้าก่อนแล้วเขาเบิ้ลใส่
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ
เพราะว่าคนขับรถที่ถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ยนะ
ก็คือนายสรษักดวงสาอายุสามสิบสามปี
คือเขาขับกระบะมามากับภรรยามีลูกอีกสามคน
ทั้งหมดห้าคนครอบครัวนี้เขาจะกลับบ้านแถวบางบัวทองครับ
พอมาถึงตรงจุดนี้มันเป็นทางต่างระดับบางใหญ่จะเข้ารัฐนาธิเบส
กระบะคันข้างหน้าเนี่ยนายวรวิทย์มิ่งขวัญอายุยี่สิบหกปีปาดมา
บีบแต่ปีนเตือนอีกฝ่ายหนึ่งคงไม่พอใจขึ้นขึ้นก็เลยเบิ้ลเครื่องใส่
หลังจากนั้นพอขับผ่านมาอีกนะปรากฏว่ากระบะก็ปาดอีก
รอบนี้ชนกัน ใช่นี่คือเขาตามไปเลยนะ เออแล้วมากันหน้าไว้แบบนี้เนอะ
คงจะลงมาคุยกันเปล่าค่ะเขาหนีหนีไปตรงถนนเส้นราชพฤกษ์
ทีนี้ทางครอบครัวนี้ก็เลยขับตามเพื่อที่จะแบบจำทะเบียน
เออถ่ายให้เห็นทะเบียนแล้วก็แจ้งตำรวจ

แล้วทีนี้เอาจริงลูกอะ
นั่งอยู่ในรถอีกสามคนลูกก็ใจหายใจคว่ำหมดนะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็เห็นเลยว่า
ทางฝั่งกระบะเหินข้ามเกาะกลางพลิกคว่ำไปเลยค่ะ
แล้วผมก็ขับตามตูดเขาทีนี้ลูกผมมันตกใจ

ร้องตกใจผมก็เมียก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วพอแล้วไม่ต้องตาม

แล้วผมก็หยุดห่างกันประมาณสักกิโลหนึ่งได้ครับพี่
แฟนผมก็มองไปเห็นเขาเสียหลัก

ก็ลอยข้ามมาเลย ทีนี้ค่ะพอตำรวจมาถึงในจุดที่เกิดเหตุนะ
เพราะว่ารถกระบะเขาพลิกคว่ำไปแล้วใช่ไหมก็ควบคุมตัวคนขับเนี่ย
ขึ้นท้ายรถตำรวจแต่เขาอะเขาหนีค่ะคุณผู้ชมคะหนีลงคลองไปเลย
ซ่อนอยู่ใต้ผักตบชาวาอุ้ยกว่าจะเอาขึ้นมาได้เนี่ย
แจ้งข้อหาต่อไปนี่ดูสิตอนที่ไปแอบอยู่ข้างใต้เห็นไหม
เจอตัวแล้วฮะ ใช่ค่ะกว่าจะดึงตัวเอาขึ้นมาได้
ชนละมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะ